คือทำเอาหลายคนอดสงสัยไม่ได้

คุณโทนี่คุณโทนี่คือคนมาเลเซีย

เขามาเมืองไทยปรากฏว่าหลายคน

เมื่อมาปุ๊บเนี่ยควรจะเป็นณเดชน์
ไปไปบนเวทีนั้น
ปรากฏว่ากลายเป็นโป๊ปธนวัฒน์

ขึ้นไปยืนอยู่กับคุณโทนี่เลย
โพลร่วมงานกับแอร์เอเชียนะฮะ
พระเอกรุ่นน้องอย่างที่บอกว่าเฮ้ยณเดชน์
คนก็เลยถามอ้าวนักข่าวก็เลยงงกันเลยว่าณเด

แต่ทำไมกลายเป็นโป๊ปขึ้นมา
ล่าสุดณเดชน์เขาก็ออกมาพูดถึงเรื่องนี้แล้วนะฮะ
ว่าเรื่องประเด็นนี้ถ้าผมกับพี่โป๊ป

เพราะฉะนั้นมันจะเป็นที่เรื่องที่น่ายินดี

อันนี้เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ง่ายครับผม
ต่างคนต่างมีโอกาสแล้วก็มีช่วงเวลาของตัวเอง
ฉะนั้นมันเป็นเรื่องที่น่าจะยินดีกับทุกคนมากกว่าครับ

อ่า ก็คือไม่มีสัญญาแล้วหมด

แต่เราอาจจะไม่รู้ของเราเองด้วยอยู่แล้วไงคะ
แต่ด้วยของเขาก็คือครอบครัวเขาขึ้นฟรีตลอดอยู่แล้ว
คือตามสัญญาจริงคือแบบว่าทุกอย่าง

ก่อนที่ทางสายการบินจะเปลี่ยนพรีเซนเตอร์
เขาก็บอกครับคือต้องคุยกันอยู่แล้ว
ในเรื่องของการทำสัญญาในเรื่องต่อไป
ต้องมีการคุยการประชุมกันอยู่แล้ว

ภาพแอร์เอเชียก็คือณเดชน์ เขาติดภาพเป็น

เป็นเด็กที่แบบสัมมาคารวะน่ารักมาก แมสก่อนนะถ้าเป็นคุณแม่มดดำ

ก็ดูกันว่าโฆษณาตัวใหม่ของแอร์เอเชียตอนนี้เขายังไม่มีพรีเซน

เดี๋ยวลองดูว่าพรีเซนเตอร์คนใหม่ของแอร์เอเชียคือใคร
เขาถามคุณหนุ่มคุณพระดำเมาแม่ม้าไหมครับวันนี้

เขาไปนครพนมใช่ไหมเห็นคุณแม่ม้าไปทำบุญอยู่พี่ไปเมา อนุโมทนาสาธุ อนุโมทนาบุญกับเขาก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวพระธาตุพนม เขาไปตามรอยหรือเปล่า ตามรอยพญานาคเราไง ผมเมื่อคืน

พี่เอาเอาเอางาหลวงปู่หงษ์ฝ่ายเขาทำ

เขาเรียกว่าฉายาของเขาคือคนอวดแฟน สองพันสิบแปด ค่ะ

หลังจากที่เรียกว่าเปิดตัวชัดเจนกับคุณเบลล่ารานีนะคะคือผู้หญิงคนเดียวที่
กำลังคบหาอยู่ รวมทั้งเป็นความรักต่างช่องที่นับวันก็ยิ่งหวานมากๆด้วยโมเมนต์หวานๆที่มักจะเห็นคู่นี้โพสต์เรื่องราวให้แฟนๆได้ฟินตามกันนะคะ
อย่างภาพล่าสุดที่เบลล่าใส่ชุดออกกำลังกาย

กระแสแม่หญิงกรเกดยังแรงดีไม่มีตก

แล้วก็มีหนุ่มเวียนี่แหละค่ะเข้ามาคอมเมนต์

สั้นแต่ได้ใจความอ่านแล้วยังเขินแทนเบลล่านะคะ
มีใครให้ความหวานมากกว่าคู่นี้อีกไหมพี่ว่า

เป็นคนที่คบกับผู้หญิงคนไหนแล้วคุยนานแล้วอยู่นาน
อืมอืมเอ้า

อ้ำกึ้งเขาบอกเสิร์ฟความฟินอีกระลอกหนึ่งควงแขนถ่ายรูปคู่แนบชิดสนิทขั้นสุด

เมื่อกี้ยังกดเข้าไปไลค์อินสตาแกรมพี่อ้ำ
สวยจริงชุดนี้พี่อ้ำสุดเลยอะ
คืออย่างนี้ไม่รู้ว่าอยู่ในสถานะโสดทั้งคู่หรือเปล่านะครับ

พัชรภากับหนุ่มไฮโซกึ้งเฉลิมชัยนะครับ

แต่ทั้งนั้นเนี่ยสาวอ้ำก็ยืนยันนะว่า

เป็นแค่เพียงเพื่อนกันเท่านั้นเอง

แต่ว่าล่าสุดนะฮะวันที่ ยี่สิบสอง ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ

ในงานฉลองวันเกิดของแหวนนะฮะ

ทุกคนที่รักแหวนก็ไปกัน
ยกเว้นมดดำที่ไม่ไป เหรอ ก็ไม่รู้เห็นเขาโกรธคุณอยู่ว่าคุณไม่ไปงาน สคริปต์ตรงไหนมันมีคำว่ามดดำเหรอ มันมีคำว่ามดดำ หนุ่ม
มันมีมันมีคำว่ามดดำตรงไหนเหรอเมื่อวานฉัน

กับเฮเลนสองคนไงเธอก็เลยทำให้เฮเลนกับตั๊กเป็นคนที่พา
นางหนีนะนางหนีไปไหน เออ แล้วตกลงพี่เขาเป็นเพื่อนกันมาต้องนานแล้ว
เป็นเพื่อนกัน น่ะช่วงหน้า
เปิ้ลไอรินมีผัวใหม่ไงเธอเป็น สาวมีแฟนดิ

เม็ดเพชรนี่เม็ดใหญ่
หมายถึงว่าเพชรไปอยู่บนบนป่า

หัวงูอะไร เออก็ไม่รู้

ผู้ชมไปพักสักครู่สงบศึกแป๊บหนึ่งค่ะ
ย